คิดไม่ต้องคิดไปจังหวัดราชบุรีค่ะ
เพราะว่ามีเจ้าของร้านค้าไม้ถูกรางวัลค่ะ
ไปร่วมยินดีกันหน่อยดีกว่าจ้า
แต่เขาถูกรางวัลได้โชคได้ลาบเพราะต้นไม้คุณรู้ไหม
ต้นไม้ให้โชคที่ว่าเนี่ยหน้าตาแบบนี้

เนี่ย ดูกันชัดๆนะคะดูกันชัดๆ
จริงแล้วเนี่ยต้นนี้มันเป็นต้นใหญ่
ไม่ใช่แค่กิ่งมานะคือต้นนี้เนี่ยคือต้นจามจุรียักษ์
อืมจามจุรียักษ์ อันนี้มันแตกขึ้นมาไง ต้นกิ่งแค่นี้นะ
แทงขึ้นมาอย่างนี้แล้วต้นนี้จริงเป็นแบบนี้เห็นไหม
อ่าแล้วมันมีอายุเกือบร้อยปี
จริงแล้วมันยืนต้นตายแล้วก็ถูกตัดปลายออกไปแล้ว
คุณเห็นไหมครับเหลือประมาณครึ่งต้นแล้วปรากฏว่ามันมีอะไร
ต้นโพ อ๋อต้นโพเหรอ
บนใบแหลมเห็นไหมข้างบนที่งอกขึ้นมา
คือใบโพค่ะ มันไปขึ้นบนไอ้ส่วนบนสุดที่ต้นจามจุรีถูกตัดไปอะ นั่นแหละค่ะ เขาก็เลยดวงดีดวงเฮงเขาว่าอย่างนี้ เล่าให้ฟังนายประกอบสวนเพลงอายุเจ็ดสิบปี ครับเออ เหรอ
เจ้าของร้านดวงดีค้าไม้ ดูชื่อร้าน เขาอยู่ในอำเภอบ้านแพจังหวัดราชบุรีนะคะ
ต้นไม้ทั้งสองต้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไม้นำโชค
เพราะทำให้เขาถูกรางวัลถูกลอตเตอรี่ว่าง่ายเดือนงวดที่ผ่านมาเดือนสิงหาคม
ก็คือสิบหกสิงหาคมแล้วเขาได้รางวัลไปเกือบครึ่งล้านหลักแสน
ใช้คำนี้ต้นจามจุรีต้นนี้นะคะปลูกมาตั้งแต่โหสมัยเริ่มสร้างถนนเพชรเกษม
คาดว่ามีอายุเป็นร้อยปีเหมือนกันแต่ว่ามีการตัดแต่งกิ่งมาเรื่อย
สุดท้ายเนี่ยมันยืนต้นแล้วก็ตายอืมแต่เขาเห็นว่าต้นไม้เนี่ย
อยู่หน้าร้านก็เลยทำความสะอาดบ่อยๆแล้วก็มองเห็นว่าเอ๊ะ
ด้านบนของต้นจามจุรีนี้มีต้นโพงอกขึ้นมามันแปลกดีเนาะ
ก็เลยพูดเปลยบอกว่า หากงวดนี้นะถูกรางวัลนะ ว่า
เดี๋ยวจะซื้อผ้าสามสีมาผูกรับขวัญให้เลย
หลังจากนั้นไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสิคะก็หวังว่าไปเสี่ยงโชคกันนิดหน่อย
ปรากฏว่าโอ้โหไม่นิดไม่หน่อยล่ะค่ะคุณ
ถูกรางวัลค่ะได้เงินมาเป็นหลักแสนนะคะ
ส่วนภรรยาค่ะเขาบอกว่างวดต้นเดือนที่ผ่านมา

แล้วก็ถูกจากเลขต้นทองกวาว
ได้เงินไปประมาณแปดหมื่นบาท
ตัวเขากับภรรยาได้รับเงินรางวัลไป
เกือบครึ่งแสนอะเอ้ยครึ่งล้าน
บาทประมาณโดยประมาณสองงวดนะคุณผู้ชมนะ
ซึ่งร้านค้าไม้แห่งนี้เขาเปิดกิจการมานานแล้วเหมือนกัน
เปิดมาสิบสามปีแล้วแต่เขาบอกว่าจริงก็เพิ่งจะมีโอกาสได้โชคใหญ่แบบนี้
งวดติดกันเนี่ยเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะได้โชคได้ลาบจากต้นไม้ต้นนี้นะ
แต่อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเป็น
บุญใครบุญมันบุญนำกำแต่งอะไรก็ว่ากันไป
แต่ทั้งหมดทั้งหมดเขาดูแลพื้นที่หน้าร้านของเขาเป็นอย่างดี

ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ